กันบ้างดีกว่าแปลกประหลาดดีฮะ เรื่องการรีวิวสินค้าเราเห็นกันมามากมายหลายคลิปหลายสินค้าก็ว่ากันไปผมถามคำเดียวโลงศพรีวิวกันได้ด้วยเหรอครับค่ะ ใช่
ว้ายนั่นคนคนจริงๆ ยังไม่ตาย ยัง ตายตาไม่หลับตายตาไม่หลับ เหรอไม่ใช่เหรอ โอ้ยยังนะวะตอนตกตกใจ โอ้โห อ้าวคุณพระตกใจหมดเลยฮะ
นี่เขาเป็นมิติใหม่ของการรีวิวนะรีวิวขายโรงศพ
ใครจะเชื่อครับคุณผู้ชมถามหน่อย

ในการถ่ายรีวิวลงศพแบบนี้เป็นของใคร
ที่นี่คือวิเชียรบุรีโรงเย็นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เขาสร้างปรากฏการณ์ใหม่จริงๆโอ้โห ถ่ายเป็นคลิปแบบนี้บอกเลยนะ
คนไปดูเนี่ยเยอะจริงไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสน
แต่ตอนนี้มีคนเข้าไปชมไปดูแล้วเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนวิวไปแล้ว

พูดง่ายนี่มันรีวิวลงศพล้านวิว

โอ้โหแต่ละคนดูคอมมงคอมเมนต์เยอะ
บางคนบอกแววตาแปลกเหมือนยังอะไรอาวร

แล้วยังมีอีกบางคนบอกว่าโอ้ยเห็นแล้วสะดุ้ง
นี่ดีนะที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ก่อนก็มีเหมือนกัน
ผมอ่านไม่หมดแล้วเนี่ยคอมมงคอมเมนต์มันเยอะจริงคุณผู้ชมฮะ
เราไปถามเจ้าของไอเดียกันดีกว่า
เจ้าของร้านครับคุณชายุทธพงศ์บุญเป้า
เขาบอกว่าไอ้โรงแก้วนี้นะมีคนสั่งซื้อแล้ว
เป็นลูกค้าจากทางสปปลาวนู่น
โดยตอนที่สั่งมาเนี่ยทางลูกค้าเขาก็อยากจะเห็นใช่ไหมล่ะว่า

ด้านในน่ะนอนสบายดีไหม

ฉันคิดว่าถ้าคุณนอนสบายคุณอาจจะเลือกได้เลย
ผมกลัวจะสบายเกินไป จนผมไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย นั่นเด้ แล้วจะไม่ โอ้โหหลับเต็มตื่น
แล้วดูมีอุปกรณ์อะไร ด้วยคะ ไอ้ตัวนี้คือตัววัดความเย็นของโลง
คุณจำได้ไหมเรื่องของไอเดียตัวนี้
มันมีเหตุผลที่ว่าโลงข้างในมันเย็นหรือไม่เย็น

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีตัววัดความเย็นอันนี้เอาไว้
ถ้าเกิดว่าในโรงเย็นมันไม่เย็นดั่งใจ
มันจะมีเสียงร้องออกมาเลยบอกว่า

เออบอกอุณหภูมิ เดี๋ยวนะ
เสียงที่ร้องออกมาเสียงใคร
เสียงของผมเองที่เป็นเหมือนเสียงของผมที่ส่งตรงมาจากนรก
คือโอ้โหอันนั้นคุณไม่ได้ร้อนในโรงคุณร้อนในกระทะ โอ้โห เรา

อย่างที่ผมบอกคือลูกค้าเขามาสั่งแล้ว

ส่งไปให้ลูกค้าที่เขาอยู่ที่ฝั่งลาวนู่น

ก็ติดต่อไปได้ที่วิเชียนบุรีโรงเย็นจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ค่ะ เป็นเลยมิติใหม่แห่งการรีวิวขายสินค้า